คุณผู้ชมฮะมาขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
พูดถึงเรื่องของข้อเรียกร้องการชุมนุมทางการเมืองต่างนะครับ
ตอนนี้มีหลายกลุ่มที่ออกมาเปิดหน้าในการเรียกร้องทางการเมือง

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ขอเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยเรื่องของการเมือง
เพราะว่ากำลังจะเป็นเรื่องร้อนที่ต้องติดตาม
ก็คือเรื่องที่หลายกลุ่มพยายามจะออกมาในช่วงนี้
อันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากการยึดอำนาจตั้งแต่ปี
เจ็ด พลเอกประยุทธ์พูดมาตลอดว่าจะต้องเร่งยุติความขัดแย้ง
สร้างความปรองดองของคนในชาติ
วันนี้มันผ่านไปเจ็ดปีแล้วนะครับ
บรรยากาศทางการเมืองที่ประชาชนสัมผัสได้ก็คือว่า

ความขัดแย้งไม่ลดลง
ความขัดแย้งยิ่งระโอเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป
แต่ว่าอย่างที่ว่ามันถูกปิดถูกฉาบไว้ด้วยอำนาจคอสชอำนาจรัฐ
ดูเหมือนว่าความขัดแย้งเบาบาง
จนดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะปรองดองอยู่

ความจริงของความขัดแย้งมันก็ทยอยปรากฏออกมาเป็นละรอกระยอก
ปรากฏการณ์ต่างเช่น
ปรากฏการณ์เวทีการชุมนุมของเยาวชนคนรุ่นใหม่
ในชื่อกลุ่มที่หลากหลายมาก
กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศในรอบในรอบปีที่ผ่านมา
และที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้มาถึงวันนี้เนี่ย
กำลังจะมีปรากฏการณ์สำคัญตามมาคือ
กลุ่มคนที่เคยมีบทบาทในการต่อสู้
เพื่อประชาธิปไตยในอดีต
ทยอยเปิดหน้าออกมาสมทบกับกลุ่มเยาวชน
ที่มีชื่อหลากหลายอย่างที่ว่า
ถ้าถามว่ากลุ่มนี้มีใครบ้าง

คอรปชำแหละเจ็ดปีรัฐบาลบิ๊กตู่
เป็นพระเด็จการรัฐสภายิ่งกว่ายุคทักษิณ

คอรปคือคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย
เขาจัดเวทีเรื่อง
ชำแหละเจ็ดปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ พาชาติติดลม
คนขึ้นบนเวทีที่อภิปรายคนดังทั้งนั้นนะครับเช่น
นี่ดรพิชัยรัตนดิหลกณภูเก็ต
คนนี้เขาเป็นประธานคอรป.
รองศาสตราจารย์ดรวิวัฒนชัยอัฐากร

คุณลสนาโตศิตระกูล
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
คุณบุญแทนตันสุนเทพตันสุเทพวีระวงศ์

คุณเมธานี่เป็นเลขาคอลป.
ทั้งหมดนี่เข้าร่วมอภิปรายเนื้อหาที่สรุป
คือเขาชี้ให้เห็นความล้มเหลวของรัฐบาลกับคอสช.

แล้วเขาก็ร่วมกันเสนอทางออกกันว่า
ให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
ให้มีการกระจายอำนาจการปกครองและเศรษฐกิจ
ต้องมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ต้องมีการกระจายอำนาจตำรวจ
ต้องมีการปฏิรูปกองทัพ
และต้องร่างรัฐมนูลใหม่

ที่ต้องจับตามองความเคลื่อนไหว
ที่เริ่มออกโรงมาแล้วเหมือนกัน
คือกลุ่มคนที่เรียกกันมายาวนานว่า

คือกลุ่มคนเดือนตุลาที่ว่าคือคนที่

เขาเคยผ่านการต่อสู้
ในช่วง สิบสี่ ตุลาปี หนึ่งหก

แล้วก็หลายคนในกลุ่มนี้

เดินเข้าสู่ถนนการเมือง

ที่สำคัญสำคัญหลายคนนะครับ
เช่นคุณจตุรนฉายแสง
แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นอดีตนายกสโมสรมช.
คุณหมอพรมมินเลิศสุริเดช
เคยเป็นเลขาธิการพักแนวร่วม

ดรสุรชาติบำรุงสุข
เคยเป็นนายกสโมสรนักศึกษาจุฬา
อาจารย์ทงชัยวินิจกูล
คุณเกรียงกมลเลาหะไพโรธ
อดีตเลขาศูนย์กลางนิสิต

เขาบอกว่าในการพบป่าพูดคุยดังกล่าว
มองว่าสถานการณ์ปัจจุบันน่าเป็นห่วง
ในฐานะที่เคยมีประสบการณ์
และยังมีอุดมการควรทำประโยชน์
เพื่อหนุนช่วยกันต่อสู้คนรุ่นใหม่
ช่วยต่อสู้ของคนรุ่นใหม่
ขณะเดียวกันคนรุ่นนี้ที่มีอาวุโส

และประสบความสำเร็จในด้านต่าง

น่าจะมีผลให้รัฐและสังคม

โดยทางกลุ่มจะเป็นกระบอกเสียง

ที่รัฐขาดความเป็นนิติรัฐนิติธรรม

นี่เป็นนัยยะสำคัญของ

จากตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่
ประสบการณ์ในการต่อสู้

ฉะนั้นเป็นประเด็นสำคัญ

เป็นกลุ่มเก่านปช.
วันก่อนคุณจตุพรพรมพันธ์

นปชก็ต้องออกโรง
เพื่อมาเสริมพลัง

แล้วอะไรล่ะที่ทำให้คนกลุ่มนี้

ประกาศออกโรงสนับสนุนการชุมนุม

เพราะผลพวงจากการที่
การแก้รัฐมนูลมีปัญหาในสภา

แล้วก็มีสิ่งบอกเหตุหลายอย่าง

และประชาชนเชื่อทั่วไปเชื่อกันว่า
การแก้รัฐมนูลมันไปต่อไม่ได้
เชื่อกันว่ารัฐบาลไม่จริงใจ

ลึกแล้วผู้มีอำนาจ
ไม่อยากแก้รัฐมนูล

เป็นวาถะที่ถูกถอดรหัสว่า

จากเบื้องลึกในใจของนายกรัฐมนตรี

ท่านไม่ต้องการที่จะให้มีการแก้รัฐมนูล

นโยบายการแก้รัฐมนูล

เคยเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองมา

ก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
คนที่ถือครองอำนาจอยู่
มักจะประเมินว่าไม่เป็นไร

เพราะว่าสามารถคอนโทรลควบคุม
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือได้

กว่าจะรู้ก็สายเกินไป
อย่างน้อยถ้าเท้าความไปไกลหน่อย

ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก
ตอนนั้นก็ประเมินว่าการชุมนุมเรียกร้องของ
ประชาชนไม่มีพลัง มีกันไม่กี่คน แล้วก็รัฐบาลสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะว่ารัฐบาลมี
แข็งแกร่ง แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ ก็กลายเป็นวันมหาวิปโยค
ช่วงรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูน

สามห้า สองเรื่องนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นครับ ว่า สถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
ในบ้านเราตอนนี้มันจะนำไปสู่จุดอะไร
ที่สำคัญก็คือว่าประเทศไทยเนี่ย
เราเหมือนประเทศอื่นที่อยู่ในช่วงที่ประเทศ
มันเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด
คนลำบากทั่วกันไปหมด แล้วถ้าการรักษาอำนาจของรัฐ
แล้วนำไปสู่บรรยากาศให้การเมืองไม่นิ่ง แล้วเมื่อบรรยากาศทางการเมืองไม่นิ่ง
อย่าหวังว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนี้
มันจะราบรื่นไปได้ ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
วันเปิดต้นสัปดาห์ก็เพราะว่าได้เห็นบรรยากาศอะไรหลายอย่าง
ที่คิดว่ารัฐบาลควรจะต้องนั่งทบทวนดูอย่างน้อยกลเกมการแก้รัฐมนูลในสภา
กฎหมายประชามติ ที่กำลังจะเกิดขึ้นและจะเปิดสวิสามัญในวันที่เจ็ดเมษายนนี้
มันจะมีคำตอบหลายอย่างว่าบ้านเมืองการเมืองมันจะเดินไปยังไง
วันนี้ก็หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ต้นสัปดาห์ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ พูดถึงการเมืองใหญ่นะฮะทีนี้